ขอโชคกันเลยเอาตั้งแต่วันนี้เลยคุณ

เศร้าหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้ววัดแห่งนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับคนในพื้นที่มายาวนาน
ซึ่งวัดนี้จะโดดเด่นและเป็นที่จับตามองของเหล่าพุทธศาสนิกชน

สีทองอร่ามงามตานั่นเอง
แล้วนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วนะคะ
วัดแห่งนี้มีรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ซึ่งคนโบราณเขามีความเชื่อว่าถ้าบูชาพระเจ้าตากเนี่ยนะ

ก็จะช่วยเรื่องของการปลดหนี้สิน
ค้าขายร่ำรวยการงานเจริญรุ่งเรือง
เรื่องของการเรียนก็จะประสบความสำเร็จ

หรืออยากจะไปกราบไหว้รูปปั้นของพระเจ้าตาก

ดิฉันก็เลยขออนุญาตแอดด้วย

ไปถ่ายรายการตลอดกินน่าจะเคยแวะไปตรงนี้

มีโอกาสแวะไปอีกครั้งละกันเนาะ